คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาเราก็ทุกคนชีวิตมันเปลี่ยน

จ่ายเงินคนละครึ่งต่างนานามีแอปหมดเลย
สมาร์ทโฟนลำพังจะไปหาเงินซื้อมันก็ยากพอ
มีสมาร์ทโฟนใช้ในการรับเงินคนละครึ่งจากลูกค้า
แต่โจรครับมาฉกมือถือไปกลางวันแสก
ในร้านเขาบอกหมดกันไอ้มือถือไม่ได้เสียดาย
แต่มันเสียดายแอปอะมันมีแอปคนละครึ่ง
มันมีแอปธนาคารต่างมันต้องไปทำใหม่หมดเลย
ไม่รู้ว่าโจรจะเอาเงินจากแอปไปหรือเปล่า
นี่เห็นไหมหยิบไปแล้วฉกไปหน้าตาเฉย
โอ้ตายแล้วฮะเดินเป็นทำเป็นคุยโทรศัพท์ด้วย

แต่แม่ค้าเขาก็เนี่ยวางแบบนี้โจรมันก็เห็นนะฮะ
เดินเข้าไปตอนแรกวนเวียนอยู่บริเวณหน้ามร้านขายของจิบประทัดต่าง
เป็นครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมเดินไปเดินมา
อันนี้ซอยสันติประชาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
เห็นไหมรูปร่างเขาใส่เสื้อ
แขนสั้นกางเกงขายาวแล้วก็มีหมวกมีหน้ากากอนามัยสีดำนะครับ

คนร้ายก็ปรีเข้าไปหยิบมือถือแล้วก็เดินออกไป
ทำทีเป็นเดินคุยเหมือนเป็นเครื่องของตัวเองด้วยนะฮะ
เจ้าของร้านคือนางสาวเอมระวีเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคมตอนบ่ายโมง
ว่าตอนนั้นเธอกำลังทำความสะอาดในร้านอยู่ไม่คิดว่าคนร้ายจะมากล้าก่อเหตุกลางวันแสก
เพราะมีคนเดินไปเดินมาเยอะแยะไปหมดแล้วบอกว่ามือถือที่หายไปอะ
ฉันซื้อมา สามพัน บาท ส่วนตัวแล้วไอ้ สามพัน ค่ามือถือไม่เสียดายเท่ากับแอปพลิเคชันที่มันอยู่ในมือถือ
มันมีแอปเป๋าตังค์มีถุงเงินมีคนละครึ่งมีโอ้เยอะแยะมากมายทำมาหากินกันไปนะฮะ
เขาก็ฝากเตือนไปยังพ่อค้าแม่ค้าว่าระวังเรื่องของมือถือ
โดยเฉพาะช่วงนี้เราต้องทำธุรกรรมในการค้าขายผ่านมือถือต่างนานา
อย่าละเลยอย่าลืมวางมือถือทิ้งเอาไว้ล่อตาล่อใจจนเด็ดขาด
ไม่งั้นอาจจะโดนขโมยแบบเธอก็ได้
โดยเฉพาะถ้าคนร้ายมันสุ่มหรือมันรู้รหัสต่างเข้าถึงข้อมูลทางการเงินยุ่งเลยครับ

ล่าสุดเธอเอาคลิปอันนี้ไปแจ้งความที่สภ.เมืองบุรีรัมย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณโจร